มาพบกับน้องเฟื่องในช่วงสายตรวจโซเชียลทุกเช้าแบบนี้ค่ะ

ไหนเป็นวันศุกร์ขอให้มีรอยยิ้มกันเกิดขึ้น
เรื่องราวน้ำใจบนท้องถนนของหนุ่มคนนึงนะคะ
เขาเห็นรถพยาบาลกำลังวิ่งมาเป็นรถฉุกเฉิน
โอ้โหรถติดมากตอนนั้นก็เลยมีการเก็บ
เขาเรียกว่าเก็บตัวเองให้รีบเข้าไป
เปิดทางให้กับรถพยาบาลนะคะ ไปชมคลิปกันค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะถูกบันทึกและเผยแพร่
โดยนายสนพลยิ้มเฟื่องอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ขณะกำลังขับรถบนถนนติวานนท์ค่ะ
มุ่งหน้าห้าแยกปักเกร็ดเมื่อช่วงบ่ายวันพุธที่ผ่านมา
แล้วก็พบกับรถพยาบาลคันหนึ่งนะคะ
ขับเปิดสัญญาณไซเรนมาทางด้านหลังค่ะ
ส่งผลให้นายสนพลนะคะตัดสินใจบีบแตรให้คันหน้าขยับ
เพื่อให้รถคันหลังเลี้ยวซ้ายผ่านไปได้
โดยก็เชื่อว่ารถพยาบาลต้องการเลี้ยวซ้าย
เนื่องจากมีโรงพยาบาลตั้งอยู่ค่ะ

เมื่อมีรถกระบะคันหนึ่งขับมาจอดทางด้านท้าย

ส่งผลให้รถพยาบาลเลี้ยวซ้ายออกไม่ได้
แล้วก็ไฟแดงยังคงนับถอยหลังอยู่อีกกว่า สี่สิบ วินาทีนะคะ
นายสนพลค่ะก็เลยตัดสินใจขยับรถตัวเอง
ไปจอดช่องเว้าด้านซ้าย
เพื่อให้รถพยาบาลสามารถขยับไปได้ค่ะ
โดยเจ้าตัวก็เชื่อว่าเวลาสำคัญแบบนี้
เพียงหนึ่งวินาทีก็มีค่านะคะ

เพราะถ้าวันหนึ่งคุณเป็นคนที่อยู่ในรถคันนั้นจะรู้สึกอย่างไร

ทำดีสร้างภาพดีกว่าอยู่เฉยคอยวิจารณ์คนอื่น
ก็ทำดีแล้วก็นี่แหละออกมาเผยแพร่ต่อว่าทำดี
ก็ดีกว่าไปวิจารณ์คนอื่นแล้วก็ไม่ทำอะไร
คือบางคนอาจจะมองไงว่าอยากจะโชว์หรือเปล่าว่าเป็นคนดีอย่างนี้แต่ก็

ใช่ ค่ะ ถูก แล้วคนจะได้เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วคนจะได้เอาอย่าง
ใช่ค่ะ ซึ่งคลิปนี้ชาวเน็ตก็ชื่นชมกันนะคะ

บอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ขับรถพยาบาลในวันนั้นเอง
ชื่อว่าคุณพานุพงศ์ฟลุกเผื่อนพงศ์
โดยคุณพานุพงศ์เนี่ยเขาก็ออกมาขอบคุณเลยนะคะ
บอกขอบคุณนะครับเมื่อวานเป็นรถของพวกผมเอง

ที่เห็นผมรับมาจากย่านซอยนนทบุรี
เป็นผู้หญิงสูงอายุอายุประมาณเจ็ดสิบหกปีอาการค่อนข้างหนัก
เห็นกำลังจะไปส่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ใช้เวลานานมากกว่าจะถึงโรงพยาบาลนะคะ
แต่ยังไงก็ขอบคุณคุณคือคนที่น่ายกย่องครับ
ขอบคุณมากๆเลย แชร์วนไปครับ

อย่างเช่นที่ว่าเวลารถติดมากอยากจะช่วย
แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็รถมันติดเข้าไปไม่ได้
ค่ะ เบี่ยงซ้ายขยับชิดนะคะ คือ หักพวง มาลัย ทุกคนพร้อมใจกันนะ ใช่ ขยับชิดกันหมดน่ะ
หักพวงมาลัยไปทางซ้ายแล้วก็เขยิบขยับชิดคันหน้าเข้าไปให้อีกนิดนึง
มันจะทำให้มีช่องว่างระหว่างเลนของเรากับเลนอีกฝั่งหนึ่ง
เพื่อที่จะให้รถพยาบาลเขาผ่านตรงกลางนั้นไปได้
นี่คือวิธีจำไว้เบี่ยงซ้ายขยับชิด

อย่างที่เล่าทุกครั้งแหละในหลายประเทศ
เวลามีกรณีรถพยาบาลรถฉุกเฉินแบบนี้เนี่ย
ต่อให้คุณต้องปีนขึ้นฟุตบาทนะ

แล้วเรามีส่วนในการที่จะช่วยเหลือชีวิตชีวิตหนึ่งได้